ใครที่ชอบจามแล้วอุดจมูกอุดปิดปาก
แบบนี้คือจะจามแบบอุ๊บคือไม่ให้จะจาม
ไม่ให้จามหรือว่าอาจจะป้องกันไม่ให้เสียงดังอะไรแบบนี้
แพทย์ออกมาเตือนแล้วว่าอย่าบีบจมูกเวลาจามเด็ดขาด
เพราะว่าเขาพบผู้ป่วยลมรั่วเข้าสมองไปเลยคุณ
คือไปอุดจมูกบังคับไม่ให้จามออกทางปากทางจมูก
มันเลยกลายเป็นลมดันกลับขึ้นไป
เขาบอกว่าคาดว่าผู้ป่วยรายนี้อาจจะเป็นรายแรกของโลกด้วยซ้ำนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมดูช่องเป็นโพรงนั่นคือลมอะ
เป็นภาพผลเอ็กซาเรย์สมองคนไข้รายหนึ่ง
ที่เข้ารับการรักษาด้วยอาการลมรั่วเข้าสมอง
ที่เห็นนี้นะคะเป็นช่องว่างขนาดใหญ่เลยค่ะ
ก็คือลมและอากาศที่เข้าไปบีบอัดอยู่ภายในสมอง
ภาพนี้เลยถูกแชร์ผ่านโลกออนไลน์ด้วย
เตือนกับประชาชนที่ติดตามข่าวสารด้วยนะคะ
อันตรายจากการบีบจมูกและเม้มปากแน่นเวลาจามค่ะ
โอ้โหคือผมเองเป็นคนหนึ่งที่
ดิฉันก็เป็นดิฉันก็กั้น

ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เดินทางไปพบกับ
นายแพทย์มนูลลีชเวงวง
เป็นหัวหน้าโรคระบบทางเดินหายใจและปอดโรงพยาบาลวิชายุทธ์
ไปสอบถามถึงข้อเท็จจริงว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไง

ทีไม่สามารถหาสาเหตุได้ว่า
ลมรั่วเข้าไปในสมองคนได้อย่างไร
จนกระทั่งเมื่อกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมา
เอิญไปเจอรายการรักษาคนไข้ในอังกฤษครับ
เพราะว่ามีลักษณะคล้ายกันกับคนไข้ที่คุณหมอเคยรักษาอยู่
จึงสอบถามอาการคนไข้ก่อนที่จะรักษา
สุดท้ายทราบว่าสาเหตุที่ลมรั่วเข้าสมอง
มาจากการปิดปากตอนจามนั่นเอง
ซึ่งอาการดังกล่าวไม่ได้พบบ่อยมากในประเทศไทยนะ

คือตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาก็พูดลำบากนะฮะ

จนกระทั่งได้อ่านรายงานของต่างประเทศ

เขาบอกว่ามันจะสั่งน้ำมูก
แล้วก็ขณะนั้นก็เกิดจามแล้ว

แล้วก็ปิดปิดจมูกด้วย
แล้วก็เอามือไปอุดหูข้างขวา

ก็หูข้างขวา

อื้อ นะครับแล้วเสียงดัง

ตามมาคือพูดไม่ชัด

ไอ้ลมเนี่ยอาจจะเป็นลมไม่สะอาดก็ได้

ไม่ติดเชื้อ อันที่สอง

ก็ไปเพิ่มแรงดันในสมองนะ
แล้วก็อาจจะทำทำให้เนื้อสมองเนี่ย

อาจจะเกิดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
แต่คนไข้คนนี้ไม่เป็นอย่างนั้น

เรื่องเล็กน้อยแค่เรื่องจาม
มันอาจจะทำให้สมองตาย

นอกจากนี้นายแพทย์มนูลลีชเวงวงยังกำชับมาอีกว่า
บีบจมูกและปิดปากอย่างแน่นสนิท
เพื่อบังคับไม่ให้ลมจากการจามออกมา

แต่ยังนำไปสู่โรคที่น่ากลัวอีกหลายอาการ

พร้อมแนะนำว่าเวลาจามอย่าบีบจมูกและปิดปาก

เวลาคนไข้จามถ้าเอามือไปบีบจมูก

และคนไข้ก็จะการได้ยินก็จะลดลง

มันอัดลงไปในในปอด
ถ้าปอดมีถุงลมที่มันไม่แข็งแรง

นะอันนั้นก็ทำให้เหนื่อยหายใจไม่ออกทันที
คือเวลาจามเนี่ยก็ เอามือเนี่ย มาปิดปากได้
ปิดหลวมๆนะครับหรือไม่ก็เอา หน้ากากอนามัยมาปิดที่ป้องปากไว้
เพื่อไม่ให้เชื้อโรค จากตัวเราแพร่กระจายคนอื่นนะครับ
แต่อย่าไป บีบจมูกให้แน่นแล้วเม้มปากไม่ให้ลมมันออก
เพราะอันนั้นอาจจะไม่มีเสียง
ดังรบกวนคนอื่นแต่ว่ามันเป็นอันตรายกับตัวเอง
จามดังจามไปเลยค่ะปิดเอาแค่กระดาษปิดหลวมพอ
คือกันไม่ให้เชื้อมันกระจายไปก็พอนะคะ
สำหรับกรณีผู้ป่วยลมรั่วเข้าสมองเนี่ย
คุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นรายแรกของโลกที่พบอาการนี้
แต่โชคดีที่ผู้ป่วยไม่มีอาการแทรกซ้อนอื่น
จึงสามารถรักษาตามอาการและลมในสมองก็ค่อยๆซึมเข้าเส้นเลือด
อาการก็หายดีเป็นปกติในเวลาต่อมานะคะ
ผมว่าข่าวนี้ทำให้หลายคนเริ่มหวั่นกับตัวเอง

ค่ะแล้วก็เกรงใจตัวเองด้วยแล้วกันนะ